ปีแล้วที่เรือข้ามฟากและเรือด่วนเจ้าพระยา
ลดแล่นให้บริการในแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่เคียงคู่คนไทย
โดยเฉพาะคนกรุงเทพมหานครและนนทบุรี

เริ่มเดินเรือข้ามฟากเป็นเรือแจวร่วมมือกับหุ้นส่วนชื่อนางเผือก

คุณหญิงสุพัทราสิงหลกะผู้เป็นบุตรสาว
ได้เข้ามารับไม้ต่อบริหารงานแทน
ในยุคของคุณหญิงสุพัทราได้พัฒนาจากเรือแจวเป็นเรือยนต์
พร้อมเริ่มกิจการบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยา
รวมถึงบริษัทอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์

ภายใต้การนำทัพของนางสุภาพันธ์พิชัยรณรงค์สงคราม
เข้ามาช่วยคุณแม่ตั้งแต่คุณแม่
ได้รับโอนกิจการเดินเรือด่วน

วันแรกก็เป็นกรรมการผู้จัดการค่ะ
แล้วก็เดินเรือมาโดยตลอด
จนถึงวันนี้ดิฉันทำงานมา สี่สิบเก้า ปี
แล้วก็ได้ขยายกิจการ
มาทำเรือท่องเที่ยวเจ้าพระยา

แล้วก็มาทำทางด้านอสังหาริมทรัพย์

ก็ทำโรงแรมสองแห่ง

แล้วก็ทำบริษัทโฆษณา นะคะ

ซึ่งเป็นร้านอาหารแล้วก็รีสอร์ทอีกแห่งหนึ่งค่ะ
ปัจจุบันนอกจากกิจการเรือข้ามฟากเรือด่วนเจ้าพระยาแล้ว
ยังคงเดินหน้าขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่อง

ต่อเรือโดยสารติดแอร์เพิ่มขึ้น
ปรับเปลี่ยนการรับเรือจากพื้นที่โฆษณา
ให้กลายเป็นพื้นที่ของผลงานศิลปะศิลป์แห่งสายน้ำ
แล้วเราก็คิดว่านอกจากการรับเรือด้วย สื่อโฆษณาแล้ว
เราอยากจะเพิ่มให้เป็นศิลปะ
วัฒนธรรมที่มาลงในเรือแทนที่จะเป็นการโฆษณา
ซึ่งเราเริ่มทำกับเรือท่องเที่ยวของเราสามลำ
เป็นศิลปะวัดวาอาราม แล้วก็ เป็นศิลปะของศิลปินไทย

เรือด่วนที่เราจะต่อใหม่ก็จะเป็นขลัง
ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นผู้ชายผู้ชายมากๆ
จะไม่เหมือนกันเลยสักลำเดียวกัน
จากนี้จะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ท่าเรือการบริการ
สิ่งอำนวยความสะดวกด้านความปลอดภัย
เชื่อมต่อระบบขนส่งทางรางและด้านสิ่งแวดล้อม
เพื่อก้าวสู่ปีที่ หนึ่งร้อย ในปี สองพัน
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาต่อไป

เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวีรายงาน